อีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้เป็นเรื่องของพักเก้าไกล
ซึ่งล่าสุดเนี่ยสสเขตจอมทองถูกยื่นตรวจสอบพฤติกรรมคุกคามทางเพศ
เนื่องจากว่าหญิงสาวผู้เสียหายออกมาร้องเรียนพักใหญ่
แต่ว่าเรื่องยังเงียบค่ะวันนี้ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ
เนี่ยค่ะนายโชติพิพัฒน์เตชะโสพลมณีอดีตสสเขตจอมทองพรรคภูมิใจไทย
ยื่นคำร้องกับประธานกรกตขอให้สอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีสสพักเก้าไกลเขตจอมทองเกี่ยวกับพฤติกรรมคุกคามทางเพศนะคะ
นายโชธพิพัฒน์ยอมรับว่าเป็นคนติดตั้งป้ายในพื้นที่
ซึ่งมีข้อความว่าไม่เอาสอสอคุกคามทางเพศ
คือติดเพื่อที่จะบอกว่าให้ประชาชนตาสว่าง
ไม่ได้มุ่งโจมตีพักใดพักหนึ่งเพราะไม่ได้ระบุพัก
และเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะคะ นายโชติพิพัฒน์บอกอย่างนั้น
แล้วก็บอกว่าที่ต้องออกมาก็ต้องการปกป้องผู้เสียหาย

ไม่ได้คิดจะล้มสสคนดังกล่าวเพื่อหวังผลทางการเมือง
เพราะว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาตนเองได้คะแนนอยู่อันดับหกนะคะ
สำหรับสสที่นายโชติพิพัฒน์ยื่นตรวจสอบ
ก็คือนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทม.
เขตจอมทองบางขุนเทียนท่าข้ามพักก้าวไกล
หรือรู้จักกันในนามสสปูอัดนะคะ
มีข่าวมาตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมว่าหญิงผู้เสียหายออกมาร้องเรียน
แล้วเจ้าตัวเนี่ยยังเก็บตัวเงียบไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
เดี๋ยวก็รอดูข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องอากาศ อ่า